คุณผู้ชมคะมาดูความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลกันนิดนึงค่ะ
ถามคุณผู้ชมแบบนี้ดีกว่าว่าเวลาไปเที่ยวไหนหรือว่าไปที่ไหนแล้วเขามีป้ายห้ามถ่ายภาพอะนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ความมั่นคงพื้นที่ทางทหาร
เราจะกล้าถ่ายรูปไหมคะแต่มีคนนึงเขากล้าถ่าย
กองทัพอากาศค่ะท่านก็บอกว่าหลังจากมีการลงภาพในเพจดัง
กองบินห้าก็เลยไปตรวจสอบแล้วนะคะก็รู้แล้วว่าคนโพสต์เป็นใคร
คนโพสต์เนี่ยเป็นข้าราชการในพื้นที่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ
ก็เลยประสานไปยังคนโพสต์ ผู้บังคับบัญชาและตัวผู้โพสต์
เข้ามาขอโทษแล้วเข้าไปขอโทษที่ผู้บังคับบัญชากองบินห้าแล้วนะคะ
ก็ยอมรับว่าไปแอบถ่ายภาพจริงๆแม้ว่าตอนนั้นเนี่ย
เจ้าหน้าที่ควบคุมด้านบนจะเตือนแล้วแต่ก็ยังถ่ายภาพอยู่
รับว่าทำไปเพราะความคึกขนองจนเกิดกระแสดราม่าในโลกโซเชียล
กองทัพอากาศก็เลยขอความร่วมมือประชาชนมานะคะว่าปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ด้วย
ในการขึ้นไปเที่ยวชมเขตพื้นที่ทางความมั่นคงล่าสุดคนโพสต์ก็ลบโพสต์นี้เรียบร้อย
แล้วก็ขึ้นข้อความขอโทษหน่วยงานและผู้ที่เกี่ยวข้อง
พร้อมทั้งเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ให้ทุกคนเคารพกติกาของสถานที่ค่ะ